มาดูเรื่องของรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

เขาบอกชาวบ้านที่อ่างทองถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลสี่สิบห้าใบ
ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวตกใจลมจับหงายตึงอย่างนี้ไม่เอานะ
เลขท้ายสองตัว สี่สิบห้าใบ ใช่ คิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทคิดรวมๆแบบนี้นะ ค่ะ แต่ก็เยอะนะ สำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้
เขาก็เลยไปแก้บนนะคะด้วยการเอานางรำจ้างนางรำไปรำแก้บนกับต้นตะเคียนในห้องติดแอร์นะคะ
แต่ว่าช็อตคอนตินิวต่อเนื่องก็มา
หลังจากที่แก้บนเสร็จเรียบร้อยแล้วของวดหน้าต่อเลยแล้วกัน
สิ ขอต่อเนื่องไปเลยนะคะจากจากการที่ไปดูเขาเรียกว่าน้ำตาเทียนใช่ไหม
อยู่ในหม้อน้ำมนต์หรือว่าขันน้ำมนต์เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ
ว่าหน้าตาขันน้ำมนต์นี่มันเป็นอย่างไรแต่ว่าพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศก่อนนะคะ
นี่คือบริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหมู่ที่สี่ตำบลสาวร้องไห้
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
คนที่ไปแก้บนชื่อว่านายเสวกสารบัวอายุหกสิบเก้าปีนะคะ
ทำการว่าจ้างนางรำมากันหมดเลยแบบนี้นะคะมารำแก้บน
แม่แก้วเรือนทองเป็นต้นตะเคียนอยู่ในห้องกระจกติดแอร์
ทำไมต้องแก้บนก็เพราะโชคดี
เมื่องวดที่ผ่านมาค่ะถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสี่สิบห้าใบ
เป็นรางวัลเลขท้ายสองตัว
คนที่ถูกชื่อว่านายเสวกบอกว่าเดินทางมาจากอุทัยธานีนะ
มาทำการขอโชคขอลาบแล้วก็เอาไปเสี่ยงดวงงวดที่ผ่านมา
ถูกเลขสองตัวไปสี่สิบห้าใบ
ได้อย่างที่ใจหมายแล้วก็เลยจ้างนางรำมารำแก้บน
พร้อมส่องหาตัวเลขกันไปเลยมาแล้วทีเดียวเนี่ยก็หาไปเลยนะคะ
ขันนมลจุดนี้หาตัวเลขที่ตะเคียนแม่แก้วเรือนทอง
เพื่อที่จะขอโชคเสี่ยงดวงต่อไปฟังเสียงคุณเสวกค่ะ มาแก้บนครับแก้บนที่บอกแม่ไว้ถ้ามีโชคมีลาภจะมาถูนาคุณแม่ ทำบุญกับแม่ เมื่องวดที่แล้วก็ได้จาก เลขที่แม่แก้วเนี่ยครับได้จาก
รถยนต์ที่มาหาแม่ แม่โดนบันดาลให้ มันเป็นห้าสองเก้า แล้วก็ถูกสองเก้า รัฐบาลสี่สิบห้าใบ คุณผู้ชมดูที่มาที่ไปหน่อยนะคะสำหรับต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทอง
ตะเคียนต้นนี้ขุดพบที่บริเวณบ่อทรายน้ำเห็งตำบลสาวร้องไห้
อำเภอวิเศษชายชาญตั้งแต่ปีหกศูนย์ค่ะ
ความใหญ่ของลำต้น หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร ความยาว สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร
อายุประมาณหนึ่งร้อยปีแล้ววันที่ไปขุดพบ
เกิดปรากฏการณ์ด้วยก็คือฝนตกหนักแต่พอได้ต้นตะเคียนขึ้นมาปุ๊บ
ฝนหยุดทันทีเลยเขาบอกน่าอัศจรรย์มาก
หลังจากนั้นก็บวงสวงอันเชิญต้นตะเคียนมาไว้ที่สวนป่าเสาห้าแห่งนี้แหละ
แล้วก็มีชาวบ้านมาขอโชคขอลาบเห็นของที่วางเรียงรายแบบนี้
นั่นแหละคือความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าคนเขาถูกรางวัลไงคะ
แล้วก็เอาของมาแก้บนเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมอยากเห็นอีกสักรอบไหมขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์เป็นแบบไหน

คุณพูดอะไรหน่อยสิคะคุณอย่างเงียบ
คุณผู้ชมตาดีได้ตาร้ายเสียตาร้ายบ่อยก็เสียบ่อย
อยากให้ตาดีกันทุกคนนะคะแต่ว่าก็ต้องคิดด้วยนะว่า
ประเทศไทยเรามีทั้งเลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยนะคะ

คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ